สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพูดมาตลอดว่าการแก้ปัญหา วิธีการป้องกันแก้ไขปัญหาเรื่องแชร์ลูกโซ่
ถ้ายังใช้วิธีเดิมๆโครงสร้างเดิมๆแก้กันแบบเดิมๆไม่มีทางแก้ได้เลยครับ
ไม่มีทางแก้ได้จริง
เพราะมันจะอยู่ในลักษณะที่ว่า
ถูกแจ้งความดำเนินคดีก็จับกันไป
รายใหม่ที่หลอกลวงกันได้อยู่

คนที่ถูกหลอกที่เข็ดหลาบ

คนที่หวังเงิน
เยอะหวังดอกเบี้ยเยอะก็ยอมให้เขาหลอกต่อไปอีก

เข้าทำนองจับได้จับไป

นี่ขนาดเรื่องของแชร์แม่มณีกำลัง
เป็นข่าวอยู่โด่งดังอยู่เนี่ย
มีโผล่ขึ้นมาอีกแชร์หนึ่งแล้วครับ

อันนี้ก็วุ่นวายพอสมควร

ซ้ำแม่มณี บ้านแชร์บางประม้า
เหยื่อนับร้อยขึ้นโรงพักแจ้งจับ

ให้ดอกสูงเสียหายร้อยล้าน
ขอสรุปรายละเอียดนิดหนึ่งเถอะเพื่อให้ได้เห็นภาพ
ก็คือว่าเรื่องนี้มันเปิดขึ้นมาเพราะว่า
มีผู้เสียหายกว่าห้าสิบราย
ไปแจ้งความดำเนินคดี กับ
นางสาววิจิตร หรือมิ่งอายุยี่สิบห้าปีเท่านั้นแหละครับ

เพราะว่าเปิดวงแชร์ ออมแชร์ลูกโซ่

ชื่อนายอภิวัตรแหวนทองคำ
บอกว่ามีการฝากเงินออม

ก็เลยก็เลยเล่นต่อ
ตอนแรกก็ได้เงินจริง
ก็ลงเงินเพิ่ม จากโอนวันละหลักพันกลายเป็นหลักหมื่น จนถึงเจ็ดหมื่นต่อวัน
แล้ว พอทราบว่า เท้าแชร์หายตัวตกใจมาก
เงินที่โอนไปให้เนี่ยรวมทั้งหมด สองแสนสาม
คือโปะลงไปโปะลงไปเนี่ยนะ ผู้เสียหายรายอื่นๆ ก็ใกล้เคียงกัน
เห็นว่ารวมตัวเลขแล้วประมาณ ร้อยล้านบาท ร้อยล้านบาท
มีผู้เสียหายประมาณ สี่ร้อยคน ตำรวจบอกว่า
จะดำเนินคดีกับนางสาววิจิตราเป็นผู้ต้องหา
หลังจากรวบรวมพยานหลักฐานและสอบผู้เสียหายเสร็จ
จะขออนุมัติออกหมายจับ ตำรวจก็ทำได้แค่นี้แหละครับ

รวบรวมหลักฐาน แล้วก็จะขอหมายจับ
แล้วเรื่องก็จะเงียบไปเพราะอะไรครับ
ตำรวจบนโรงพักหนึ่งหนึ่งเนี่ยมีพนักงานสอบสวน
ซึ่งต้องทำหน้าที่งานอย่างอื่นเยอะมาก
ไม่รู้กี่คดีต่อกี่คดี
พอมาเจอแชร์ลูกโซ่ผู้ต้องหามาทีนึงเป็นสิบสิบ
แล้วต้องสอบกันทุกคนนะครับ

พนักงานสอบสวนไม่ใช่ใครก็มาสอบได้นะบนโรงพักนะ
ต้องมีพนักงานสอบสวนประจำโดยเฉพาะ
งานอื่นก็เยอะแยะอยู่แล้ว
แล้วต้องมาพยายามรวบรวมหลักฐานของคนที่ถูกหลอก
ทีละคนทีละคน จะสอบกันกี่เดือนล่ะครับ

ถึงจะได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วส่งอายการ
ให้อายการสั่งฟ้องแล้วกว่าจะถึงมือศาล
ก็คนที่ถูกแจ้งความเพ่นไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้
แล้วพอเพ่นไปแล้ว จับมาลงโทษได้ไหมล่ะครับ
หอบเงินหนีไปแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะ
มีแม่มณีนี่แหละที่ยังไม่ได้เตรียมจะหนีไปไหน
แล้วก็ถูกจับแต่รายก่อนหน้านี้แล้ว
หนีไปอยู่ต่างประเทศเอาเงินไปอยู่ ไปซื้อบ้าน
อยู่ต่างประเทศก็อยู่สบายนี่ครับ เคยไปตามตัว
จับมาได้ที่ไหนล่ะครับ ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้
มันถึงเป็นแรงจูงใจไงครับว่าให้ดำเนินการกันต่อต่อ
คือปัญหาก็คือคนโกงเจอกับคนที่อยากได้เงิน
พูดกันตรงคนโกงกับคนโลภเจอกันเมื่อไหร่
เป็นปัญหาอย่างนี้ แล้ว แล้วจะไปดูแลกันหวาดไหวเหรอครับ
เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ อะไรที่ได้เงินง่าย
คว้าไว้ก่อน เขาจะเตือนอะไรกันยังไงก็ไม่ฟังหรอก
เพราะเห็นว่าเออคนข้างมันได้อยู่ หลายคน พอรู้ครับ
ว่าจะถูกหลอกแต่ใช้วิธีการ มาเร็วเคลมเร็ว
เอาเงินใส่เข้าไปก่อน แล้วรีบได้เงินมาก่อน
แล้วคิดว่าจะเลิก ก็เหมือนเหมือนพวกเล่นการพนันอะ
เล่นตอนแรกได้แทงตาแรกได้ เอ้าได้ใจแทงตาที่สองอีก
ตาที่สามโปะลงไปอีกอ่าพอตาที่สี่เสีย
เสียก็คิดว่าเออแทงอีกทีนึงให้ได้เท่ากับที่เคยได้ครั้งแรกเลิก
แล้ว สุดท้ายขึ้นมาหมดตัว เซียนพนันเนี่ย ไม่มีใครเลิกตอนที่กำลังเล่น
ได้หรอกครับส่วนใหญ่ตอนเลิกหมดตัวไม่รู้จะกู้ใครแล้วนั่นแหละ
ถึงจะเลิกแชร์พวกนี้ก็เหมือนกัน ตอนที่ได้เนี่ยไอ้ที่บอกว่าจะเข้าไป
สักเดือนสองเดือนได้ดอกมาเป็นที่พอใจแล้วเลิกไม่หรอกครับ
ได้มาเท่าไหร่ก็โปะลงไปได้มาเท่าไหร่ก็โปะลงไปหมดตัวถูกหลอก
นั่นแหละถึงค่อยคิดไปแจ้งความ ก็อยู่อย่างนี้ ผมถึงบอกว่าทำยังไง
เขากำลังจะแก้ปัญหาโดยออกกฎหมายใหม่ ให้มีเจ้าภาพขึ้นมาโดยเฉพาะ
สำหรับป้องกันแก้ไขปัญหาแชร์ลูกโซ่ ทุกวันนี้ ไม่มีเจ้าภาพชัดเจน
หลายหน่วยงานมาลุมมาตุ้มกันเข้าไปแก้ปัญหาแต่เอาจริงแล้วเอาไม่อยู่
ฉะนั้นเขาจึงเรียกร้องว่านี่เขาวันพรุ่งนี้ เขาจะเอาพรบที่ว่าด้วย
ป้องกันและแก้ไขปัญหาแชร์ลูกโซ่โดยเฉพาะเนี่ยเข้าสภา
ถ้าสอสอรับหลักการไปตั้งกรรมธิการเสร็จแล้วแล้วสุดท้ายขึ้นมาผ่านวาระ
วาระสามออกมาเป็นกฎหมาย ในกฎหมายนี้ให้มีสำนักงานรับผิดชอบเรื่องนี้
โดยเฉพาะในกฎหมายนี้ให้คนทำงานเป็น เรียกว่าเป็นบอร์ดและมีคนประจำ
สำนักงานที่จะประสานกับหน่วยงานหน่วยหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้โดยเฉพาะ ทุกวันนี้เป็น
ปลายทางแล้ว ฉะนั้นผมเห็นด้วยว่า ควรจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ประกาศเป็นวาระแห่งชาติอย่างเดียวไม่พอหรอกครับนายกประกาศมาสองปีแล้ว
ช่วงที่ประกาศเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยมันหลอกลวงหนักไปกว่าตอนที่ยังไม่
ประกาศเป็นวาระแห่งชาติอีกเอาไม่อยู่ครับต้องยอมรับความจริงเราสู้ไม่ไหว
แล้วอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าจะเอาเป็นวาระแห่งชาติให้อยู่ในพรบฉบับเนี่ย
เงินนอกระบบ การกู้เงินนอกระบบเพราะนี่มันเชื่อมกันนี่ครับ เอาเงินมา
กู้เงินนอกระบบ มาเล่นแชร์พอแชร์ล้ม ไอ้ที่จ่ายเงินนอกระบบก็ไม่มี
ปัญญาจ่ายเขา เงินนอกระบบเนี่ยดอกมันมหาศาล ทุกวันนี้พ่อค้าแม่ค้า
แม่ขายทั้งหลายเนี่ยพึ่งพานอกระบบทั้งนั้นไม่งั้นไม่มีอะไรทำกิน
รองนายกเคยไปปราบปรามทีนึงไปแจกโฉนด คืนให้กับคนที่เอา
เอาโฉนดมาจำนองจำนำสุดท้ายขึ้นมามันก็วนกลับมาเหมือนเดิม
เอาไม่อยู่หรอกครับ แชร์นอกไอ้เงินกู้นอกระบบเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ
ไม่เฉพาะพ่อค้าแม่ค้าแล้ว ผู้ใช้แรงงานทั้งหลายในโรงงาน
ต่างเนี่ย กู้เงินนอกระบบเยอะเลยครับ แล้วนายทุนเงินกู้เขาก็มาติดต่อ
ผู้จัดการโรงงานคอยกดเงินส่งให้นายทุนเงินกู้ เงินออกมาเดือนหนึ่ง
เหลือไม่กี่ตังค์หรอกครับ ไปหมดกับ เจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบ
แล้วดอกมันแพงมหาศาลนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยังวนกันอยู่เนี่ย
แก้เท่าไหร่ก็แก้ไม่ได้ เงินเดือนน้อยอยู่แล้วไปโดนหักเข้าไปอีก
แล้วอะไรล่ะครับผมถึงบอกว่าถ้ามีพรบฉบับนี้ช่วยรวมกันเสียด้วย
เรื่องพรบปราบปรามแชร์ลูกโซ่กับพรบโกงเงินนอกระบบเนี่ย
เอามามัดรวมให้มีสำนักงานแห่งเดียวทำงานร่วมกัน มันน่าจะดีกว่า
ที่ต่างคนต่างทำอยู่ทุกวันนี้ ทุกวันนี้เรื่อง เงินทุนนอกระบบโน่น
กระทรวงคลังดูแลเรื่องแชร์ลูกโซ่เรื่องอะไรคณะตำรวจเศรษฐกิจมาดูแล
ดี เอส ไอ ก็มาช่วยส่วนหนึ่งสเปะสปะ ตามเขาไม่ทันถูกหลอกกันทุกวัน
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
อาจารย์ครับแต่ว่าถ้าเกิดพูดตามความเป็นจริงถ้าตราบใดยังคงมีคนไปเชื่อ
ไปเล่นแชร์มันก็ยังคงไม่หมดไปถูกต้องไหมฮะ นั่นแหละ
นั่นแหละไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าถ้ามีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเนี่ย ค่ะ
เขาจะทำงานได้ตรงไปตรงมามากขึ้นมีเจ้าภาพว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่มันก็สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องเศรษฐกิจส่วนหนึ่งเหมือนกันนะ
พอคนแบบหมุนเงินไม่ทันก็อยากที่จะไปลงทุนด้วยวิธีนี้
คิดว่าจะได้ผลกำไรมาง่ายแบบนี้แหละ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ ค่ะ